มาดูอีกหนึ่งคลิปอยากให้คุณผู้ชมดูนะคะ

เขาบอกว่าแถวอ่อนนุษย์ช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยนะคะ
มีซอยพอมันมีซอยเยอะรถมันก็เยอะ

รถก็เข้ารถก็ออกคนหนึ่งจะเข้าคนหนึ่งจะออก

แยกอ่อนนุษย์อ่อนนุษย์ทับหนึ่งทับสองทับ

ใช่ค่ะเป็นคลิปที่จะให้คุณผู้ชมดูนะคะ
คือรถฟอร์จูเนอร์เขาจะเลี้ยวขวาเข้าซอย

สักพักซ้ายมือสุดค่ะคุณผู้ชมดูให้ดีนะคะ

รถจักรยานยนต์พุ่งมาจาก

ตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บไปรถจักรยานยนต์ก็ได้รับความเสียหาย

เพราะว่ารถจักรยานยนต์เอาดีตามภาพ

คือมันไม่ได้แบบ

มันเห็นชัดเจนเลยว่ามีรถเลี้ยวมา

คือเขาพุ่งมาจากทุกคนที่
จอดเรียงกันอยู่เพื่อเป็นการให้ทาง

หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

ก็บอกว่าแบบนี้ชัดเลย
รถจักรยานยนต์ผิดเพราะตัวเองมาเร็ว

โดยเฉพาะถนนที่มีซอย

อันนี้ถ้าคุณผู้ชมเวลาขับรถเนี่ยนะคะ

จะสังเกตเห็นเป็นประจำเลยว่า
มักจะมีรถจักรยานยนต์

ด้วยความเร็วในขณะที่เราจอด

รถจักรยานยนต์เนี่ยจะคือเขาใช้คำว่า
เขามองไม่เห็นมีรถบังอยู่

ขณะที่บางคนบอกว่าแบบนี้อาจจะเป็น

ผิดทั้งรถจักรยานยนต์ผิดทั้งรถฟอร์จูเนอร์
รวมทั้งมีคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า

มีรถเข้ามีรถออกซอยเยอะแยะ

มุมอับก็มีมองไม่เห็นก็มี
เพราะฉะนั้นระมัดระวังร่วมกันก็ได้

มีการแนะนำคนขับรถด้วยนะคะ
ถึงเขาหมายถึงแนะนำ
รถฟอร์จูเนอร์นะถึงเขาจะให้ทางก่อน

ควรมองให้ดีเพราะต้องคิดว่า

ก็ต้องมีรถจักรยานยนต์มาแน่
เดาไว้ก่อนเลยว่ามันต้องมีรถจักรยานยนต์พุ่งมา

คุณผู้ชมนานาจิตตังค์นะ

จะวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนดราม่าอีกนะคะ

ต่ออุบัติเหตุดีที่สุดนะดีที่สุดนะ